ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับคดีฆ่าหันศพโหดที่จังหวัดเชียงราย
ที่ต้องบอกว่าโหดเป็นเพราะว่าลูกเป็นคนฆ่าแม่แล้วก็หั่นศพแม่
แล้วที่มันน่าสลดใจไปกว่านั้นก็คือเรื่องของมูลเหตุจูงใจค่ะ
เขายอมรับสารภาพแล้วนะคะว่าที่เขาทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่เนี่ยมาทวงเงินค่ะ
คือเขาติดหนี้แม่อยู่ใช่ไหมแม่มาทวงเงินเขาไม่มีเงินให้
แม่ก็เลยขู่บอกว่าถ้าไม่ให้เงินแม่เดี๋ยวแม่จะไปแจ้งความนะ
ว่าตัวเขาเนี่ยมีอะไรกับลูกสาวแท้ขออภัยลูกเลี้ยงของตัวเอง
แล้วตัวเพิ่งจะได้เลื่อนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยรู้สึกว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อหน้าที่การงาน
เลยมีปากเสียงทะเลาะกับแม่แล้วก็ฆ่าแม่จนตาย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ
ตำรวจสพเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
เขาได้รับแจ้งมาว่าเหมือนจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่บ้านหลังนึง
ก็เลยลงพื้นที่ไป

คือลักษณะของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับห้องแถวห้าห้อง
ซึ่งห้องที่อยู่สุดท้ายเลยเนี่ย
มันมีกล่องพลาสติกสีน้ำเงินกับถังน้ำแข็งสีน้ำเงินวางอยู่
พอตำรวจเปิดดูเท่านั้นนะคะถึงกับพังงะเลย
ส่วนที่เป็นถังน้ำแข็งเนี่ยนะคะ
เปิดไปปุ๊บเจอชิ้นส่วนลำตัว
แล้วก็เจออวัยวะภายในต่างถูกชำแหละเอาไว้

ส่วนพอเปิดกล่องพลาสติกดู
ในนั้นเนี่ยมีแขนมีขาถูกหั่นครึ่งเอาไว้
แต่ตำรวจหาเท่าไหร่ก็หาส่วนหัวไม่เจอนะคะ
สุดท้ายแล้วนู้นถึงไปเจอว่า

กว่าจะตามไปขุดได้ก็อีกวันหนึ่ง
ก็ทราบชื่อนะคะว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละ
หลังตำรวจพบหลักฐานการฆาตกรรม
ก็เลยมีการประสานสกัดจับผู้ต้องสงสัยทางวิทยุสื่อสาร
แล้วก็มีผู้ชายวัยสามสิบห้าปี
ลูกชายของผู้ตายนี่แหละมามอบตัว
แล้วก็สารภาพบอกว่า

แม่มาทวงเงินเขาอันนี้คือผู้ผู้ก่อเหตุนะขออนุญาตไม่เปิดเผยใบหน้าก็แล้วกัน
แม่มาทวงเงินประมาณสักสี่ห้าหกหมื่นประมาณนี้ค่ะ

แม่ก็มาขอเงินเขาบอกเขาไม่มีให้

แม่ก็เลยเริ่มโวยวายแล้วบอกว่าไม่งั้นเนี่ย

เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยข่มขืนลูกเลี้ยงตัวเอง
ลูกเลี้ยงนี่คือเป็นลูกติด แม่รู้ว่าลูกชายทำอะไรไว้

พอแม่ไม่ได้เงินปุ๊บแม่ก็เลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปแจ้งความว่าเธออะ

ทุกอย่างมันประดังประเด็นเข้ามาเพิ่งจะได้เลื่อนขั้น

โอ้โหชีวิตเขาจบสิ้นแน่นอนเลย

โกรธมากแล้วก็ทะเลาะกับแม่

เป็นมีดปลายแหลม
ยาวยี่สิบเซนติเมตรนะคะ

จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการเลยนะคะหั่นแยกแม่ออกเป็นชิ้นชิ้น
คือส่วนหัวส่วนแขนส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนขา
แล้วก็ไปใส่ตามถังน้ำแข็งแล้วก็กล่องพลาสติกนี่แหละค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าส่วนหัวเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเลย
ในถังในกล่องอะไรไม่เจอเลยพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่เจอ
สุดท้ายก็ต้องสอบเค้นกันไปนะจนรู้ว่าหลังจากที่เขาหั่นชิ้นส่วนแล้วเนี่ย
เขาเอาส่วนหัวเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ชายป่า
แล้วก็เอาไปฝัง ฝังอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ

ก็ไปดูพื้นที่ที่ผู้ก่อเหตุเขาบอกเอาไว้
แล้วก็ไปขุดหัวของผู้ตายขึ้นมาได้นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็มีการนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาเองก็มีการขอขมาผีบ้านผีเรือน
แล้วก็ขอขมาแม่ของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย
ซึ่งตำรวจก็อนุญาตให้นั่งกราบได้แล้วก็พาตัวไปฝากขังตามขั้นตอน
โดนไปทั้งหมดสามข้อหานักเลยนะคะ
มีข้อหาฆ่าบุพการีโดยกระทำทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนใดของศพเพื่อปกปิดการตายหรือเหตุแห่งความตาย
โดนข้อหาทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายทำลายหรือทำให้เสื่อมค่า
หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งศพส่วนของศพหรือเท่าของศพ
และข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

โดนเข้าไปสามข้อหาใหญ่แบบนี้ผู้ก่อเหตุเองก็เคร่งเครียดเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่ตำรวจ จับได้เนี่ยที่เขามามอบตัวเขาร้องไห้ตลอดเวลาที่เขาสารภาพเลย
เขาบอกเขาเสียใจมากที่เขาทำแบบนี้
ซึ่งมีญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาขนของออกจากบ้านด้วยนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยจะใช้พื้นที่บ้านนี่แหละเป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนา ให้กับผู้ตาย
เขาก็เอากระบะมาสามคันเอามาขนแต่ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงบอกเปลี่ยนใจแล้ว
ไปทำที่วัดดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบพิธีเชิญวิญญาณที่บ้านพักอีกครั้งก็แล้วกัน
คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วก็ส่งไลน์มาบอกน่ากลัวแล้วก็หดหูมาก

ฆ่าหันศพแม่ตัวเองไม่รู้ตอนที่ทำจิตใจคิดอะไรอยู่
แล้วตอนข่มขืนลูกเลี้ยงตัวเองนั่นคิดอะไรอยู่
เข้าสู่กระบวนการกฎหมายแล้วนะคะสำหรับคนที่ก่อเหตุ